อีกเกือบจะหนึ่งเดือนเนี่ยแป๊บเดียวเลยอะ

ครับเวลาเราเราอายุเยอะขึ้นแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วเนอะเร็วมาก
ปีใหม่เพิ่งจะผ่านวันนี้สามเดือนกว่าแล้วนะ

จะสามเดือนแล้ว ใช่เกือบแล้ว

ก็จะต้องมีแบบว่านางสงการประจำปี

มีการเผยแพร่ประกาศสงกรานปีพุทธศักราช
จากฝ่ายโหนพรามกองพระราชพิธี

มีชื่อว่ากิมิทาเทวีนะคะ
ซึ่งนางสงกรานต์กิมิทาเทวีเนี่ยทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนีอาภรณ์เป็นแก้วบุษราคำภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงพิน เสด็จนั่งมาเหนือ หลังม หิงสา ก็คือ คว้าอืม มนหนุ่มกรรชัย อะไรเนี่ยตบ
ก่อนที่จะเล่นคุณเล่นก่อน ตบปาก

หนูยังไม่ทันแปลเลยดูสิ
นั่งมาบนหลังมหิงสาก็คือควายเป็นภาษณะค่ะพี่

วันที่สิบสี่เมษายนเป็นวันมหาสงกรานค่ะ
ทางจันทรคติตรงกับวันศุกร์แรมเก้าค่ำเดือนห้าเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีสองวินาที
แล้วก็วันที่สิบหกเมษายนนะคะเวลายี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทียี่สิบสี่วินาที
อันนี้เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยวันเสาร์เป็นทงชัย

แล้วก็วันศุกร์ก็เป็นโลกาวินาศด้วยนะคะ
ซึ่งคำทำนายปกติเนี่ยคำทำนายเกี่ยวกับนางสงกรานจะต้องมาตลอด

วันจันทร์เป็นอธิบดีฝน

เกณฑ์นาคาราชให้น้ำ

น้ำจะ ท่วม ก็นี่อยู่ นี่หาหนึ่งนี่ไง นี่อยู่น โอ้

หา ค่ะพี่ สองหาเขาอยู่นี่อีกหาหนึ่งไง สองร้อยห้า สองร้อย

นี่ไง สองร้อยห่า อยู่ ที่ฉัน ห่า อย่าง พี่จะเอาตรงไหน ดี ใช่ไหม

เนี่ยหนึ่งตัวสองตัวน้ำจะท่วมหนักกว่าพิเศษ น้ำจะท่วม

เพราะว่าหลายคนบอกว่าให้หลายตัวน้ำ

เหมือนต่างคนต่างแย่งกันก็คือให้น้อยแต่ถ้าเกิดตัวตัวพญานาคน้อย

น้ำสองตัว ก็เขาก็คือสองตัวเขาก็

น้ำโขงแห้งแห้งตอนนี้เดินข้ามไป
ตัวคือน้ำท่วมเยอะแน่ ตอนนี้ไม่
โขงแห้ง พี่อาจจะต้องรอให้เปลี่ยนแบบจุลศักราชก่อนหรือเปล่าไงเนาะแล้ว

ลาพะข้าวกล้าในภูมินาจะได้เก้าส่วนเสียหนึ่งส่วน

ธัญหารพลาหารนะมัชฉะมังสาหารจับบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะ
ส่วนเกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีปัทวีก็คือราศีดิน
ไม่ใช่ธาตุดินนะคะน้ำงามพอดี

น้ำงามพอดีอืมบอกแบบนี้ อืม
นี่เป็นการแบบทำนาย โอ้แต่ว่าได้นำ เนาะ ว่าโอเค อืม
ปีสงการจะถึงแล้ว ไปเที่ยวไหนกัน

พูดไปสิไม่บอกไปสิตกลงมีศิลปินเกาหลีมานะ

มดดำเขาจัดงาน อ๋อชื่องานงานชื่อ
ของคุณน็อตวรลิศเขา นู่น ที่ไหน

ที่พี่หนุ่มบอกไงที่พี่บอกไงว่าพี่หนุ่มจะแฮปปี้เลย

แล้วแบบว่ามีเกาหลงเกาหลี

มา เล่นด้วย อืม มาเล่นน้ำด้วยเหรอคุณเลย นั่นแหละ เซ เว่นด้วยเหรอ เออเออเออเออเออดีดีดีดี

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา